ให้เห็นกันเต็มเต็มตาเลยนะจ๊ะนี่ก็คือหน้าตาของสิ่งประดิษฐ์สุดสร้างสรรค์ที่มาจากมะพร้าวแห้งค่ะ
คุณผู้ชม เอาออกมาแบบนี้เอามาดัดแปลงทำเป็นรูปร่างต่างนะคะ
อย่างเช่นเป็นโมบายห้อยสำหรับปลูกต้นไม้รูปพึ่งบ้างเอ่ยรูปมดบ้างเอ่ย
มาทั้งตัวใหญ่ ตัวเล็ก สารพัด เลย และนี่ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือแจกันดอกไม้ แล้วก็นี่เป็นแจกันดอกไม้ คือ ครับ
ก็สามารถทำได้ด้วยจากมะพร้าวแห้งอะโอ้โห ประดิษฐ์ออกมาได้เก๋ไก่มากๆเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าของไอเดียนี้ก็คือนายจรูนขำจากหรือพี่หมองนี่เอง
เป็นชาวอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ เราก็ถามถึงแรงบันดาลใจและไอเดียในการนำมะพร้าวแห้งมาประดิษฐ์เป็นโมบายและแจกกันนี้
พี่หมอกบอกว่าเริ่มจากส่วนตัวเป็นคนที่ชอบงานศิลปะอยู่แล้วชอบต้นไม้ชอบธรรมชาติอยู่แล้ว
วันหนึ่ง นั่งอยู่ ใต้ต้นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลตกลง มาทำมัน แขวน อันนี้ เป็นส่วนแรกของต้นมะพร้าวครับอันนี้ อันนี้ทลายมะพร้าว แห้ง ครับ เฮ้ยโอ้โห อะไร จะขนาดนั้นตกปึ้งออกมา
มันคุ้นเรื่อง นั่นน่ะสิมันคุ้นเหมือนเรื่องเรื่องหนึ่งนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลกนะ ดิฉันเล่าผิดขอโทษนะคืออย่างนี้ ไม่เกี่ยวเหรอ
วันหนึ่งพี่เขามาสังเกตเห็นว่าลูกมะพร้าวเนี่ยมันตกลงมาจากต้น ไม่ใส่หัว ใส่หัวไหมคะ
ตกลงมาใกล้ๆ เฉียดๆนะ เขาก็ มองดู เอ๊ะลูกมะพร้าวมันน่าจะมาทำประโยชน์อะไรได้ก็ ทำเอาลูกมะพร้าว ที่เหลือใช้เนาะ
ลองจับจับดูนะคะกลิ่ง ไป กลิ่งมาพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วก็นำมาตัดปลายมาได้ ด้วย
เจาะรูทำเป็นกระถางแล้วก็ใช้แขวนปลูกต้นไม้ อ๋อแบบนี้เหรอ
เริ่มต้นแบบ ง่ายเลยนะคะ แล้วพ อทำ บ่อยๆ ก็เริ่มมีไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆ มากขึ้นเรื่อย คือ mobile ได้เนาะเป็น mobile ก็ได้เป็นอะไร ก็ได้ รบกวนอะไร ด้วยครับพี่
ดัดแปลงเป็นรูปสัตว์บ้างเอ่ยรูปแจกันดอกไม้บ้างเอ่ย
สวยงามหลากหลายแบบนี้พอทำเยอะเยอะเข้าเพื่อนบ้านมาเห็นโอ้โห
เพื่อนบ้านบอกเฮ้ยมันสวยแบบนี้ขอซื้อไปประดับบ้านหน่อยได้ไหม
พี่หมอก็เลยขายให้จากว่าขายเล่นทำเล่น
ปรากฏว่าตอนนี้สร้างรายได้ให้กับพี่หมอกเป็นอย่างงามเลยทีเดียวนะคุณคะ
ไม่ได้มาเล่นแล้วสิแบบนี้ เล่นแล้วจริงจังได้เลยเพราะว่า ราคาขายนี่นะ
ก็ไม่ได้แพงมากแต่เขาขายดีอย่างโมบายอันหนึ่งเนี่ยนะคะ
ประมาณสามสิบห้าบาท ส่วนโมบายแจกันหน่อยชิ้นใหญ่หน่อย
มีงานละเอียดหน่อยก็ขายร้อยบาทเห็นไหมคะก็แตกต่างกันไป
ตามความยากความง่ายนะคะตามชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก
ใครเห็นไอเดียดีแบบนี้ไม่อยากจะเสียเวลา
อยากจะซื้อไปประดับบ้านเลยค่ะก็ติดต่อไปหาพี่หมอกได้นะคะ
ก็คือสะกดเป็นภาษาไทยจรูนขำจาก

ไอเดียของพี่เขาเนี่ยบันเจิดเลิศล้ำขนาดไหน
อะไรที่เป็นสินค้าขายดีราคาเท่าไหร่นะคะ

นี่
คือวันนี้เนี่ยตามใจคุณชนะนิดนึง
ฉะนั้นเขาจะมีคำคมท้ายรถสิบล้อ
ก็เลยอยากบอกว่าให้ทุกข่าวเราเนี่ย